แล้วเดี๋ยวปีสองร้อยหกสิบเลยสี่สิงหาคมเป็นต้นไปนะ
ราหูโคจรจากราศีสิงศ์เข้าสู่ราศีกรกฎทับกับดาวเสาร์
เกณฑ์โหรศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสวราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
มาใครจะเกิดโชคใหญ่บ้างหลังสี่สิงหา
เราไม่รู้ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพื้นดวงชะตา
คือชาวเขามีพื้นดวงชะตาเดิมที่มีดาวเสาอยู่ราศีกรกฎ
โดยประมาณนั้นนะหลังจากสี่สิงหาปีหกศูนย์เนี่ย
ปีสองพันหกสิบไปแล้วเนี่ยดาวลาหูจะโคจรไปเจอกับดาวเสา
ก็มันจะเป็นเกณฑ์ที่ทำให้ได้สปาร์คแล้วเกิดโชคใหญ่
จากสิ่งที่เป็นอยู่ก็จะจะเพิ่มจะเพิ่มพูนจะพอกพูนจะร่ำรวยจะมากโอ้โหจะมากมายกว่าที่เป็นอยู่หลายหลายร้อยล้านเท่า

คือตอนตอนตอนนั้นเนี่ยมันค่อยๆเริ่มแล้วครับพี่หนุ่มแหม่มฮะ
คือผมไปโดนสารแนอำก่อน อำขึ้นเฮลิคอปเตอร์
อันนั้นก็เป็นเทปที่พีคที่สุดในรายการสารแนในยุคนั้น
แล้วก็ทำให้แบบคนรู้จักชาว
พี่หอยเนี่ยตัดเสร็จแล้วพี่หอยโทรมาบอกก่อนที่ on air
ชาวพรุ่งนี้สารแนออกเตรียมตัวดังได้แล้ว
ทำไมอะพี่ ของสนุกเขาบอกอย่างนี้
แล้วก็ฮามากหลังจากที่ on air ไปก็ขึ้นอันดับหนึ่ง

พี่หอยเนี่ยต้องเรียกพี่เข้าไปบอกชาวขอบคุณมาก
ที่ทำให้รายการพี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เหมือนกับจะหลุดผัง
พี่เช้ากำลังบอกว่าบางทีเนี่ยอยู่วงการมาตั้งนาน

ใช่แล้วหลังจากที่พี่จำได้ว่า
ดวงพี่เริ่มเปิดตั้งแต่ตอนที่มดดำมาทักพี่
พี่เช้า พี่น่าจะดังนะ
น่าจะมีความแบบมีความสามารถน่าจะดังแต่ทำไมพี่ยังไม่เปรี้ยงสักที
เหมือนมีคนมากดไว้ไปพม่ากับหนู

แล้วผมก็ไปกับเขาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่

ใช่แต่หลังไปแล้วก็ไม่ได้พาไปวัดแล้ว

พาไปมืดๆน่ะพาไปมืดๆ
นั้นรู้สึกว่าพี่ก็คืออยู่ที่ตึกเดียวกัน

พี่พี่น่าจะมาทำรายการกับหนูได้แล้วนะ

ทำไมแบบสองชั่วโมงของหนูเวลาทำกับพี่ มันเร็ว

ก็พี่เช้าทำไมดวงพี่ไม่เปิด

ราศีไหนมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตจากร้าย

ตอนนี้จนอยู่อาจจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากฮะ

ในช่วงประมาณวันที่สิบสองมกราคมถึงสิบสองมีนาคม
เพราะดาวพระฤหัสบดีโคจรกระโดดจากราศีกัน
มาทับคนเกิดราศีตุลและเล็งคนเกิดราศีเมษ
มันจะทำให้คนเกิดราศีตุลที่ไม่เคยมีความรักก็มีความรัก

ดาวพระราชดียกมาสู่เรือนการเงิน

หลังคือประมาณสักมกรากุมภามีนา
ในสามเดือนนี้ชาวจะมีงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ

อาจารย์รู้ได้ไง เออมัน ก็ ฟันลง มันอยู่ ที่ดู มีอะไรบ้างเล่ามา ก็ตอนนี้ก็มีแบบเป็นเขาจองแล้วสิบทริป จองไปไหน
คือไปไปงานรถโชว์เป็นคอนเสิร์ต

อย่างที่อาจารย์บอกก็จะมีโอกาสจะรวยถึงมีนาคม

ศีกันนั้นเงินทองไหลมาเทมา
ในสามราศีนี้จะดีมากอย่างโดดเด่นในช่วง สิบสอง มกราคมถึง สิบสอง มีนาคม

พี่มีปมคิดเองว่าเราเนี่ยไม่หล่อเราเป็นเด็กอ้วนแต่ว่าอยากมีแฟน
ก็เลยต้องทำทุกวิถีทางที่ให้ตัวเองเนี่ยเด่นขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง
ให้เด่นทุกอย่างโดยที่ให้เขา ลืมว่า เราเราเราอ้วนให้หญิงมอง ให้หญิงมอง

สร้างจุดเด่นเพื่อที่จะไปลบจุดด้อย

ดวงความรักในพื้นดวงชะตานี่นะเป็นดวงที่ปกติเด็กต้องขยันอะไร
ขยันเรียนนี่ขยันหาเมีย

เหมือนอาจารย์รักอยู่ด้วยตอนเด็กเลยว่ะ ครับผม
คือเป็นคนที่แบบเป็นคนเก็บกฎในความ
ไม่ได้แค่แตกตื่นกับเพศตรงข้ามครับ
คือเป็นคนมีดาวสุกเป็นวินาศกับดวงชะตานะ ยังไงฮะอาจารย์
ดาวสุกคือดาวแห่งความรักเมื่อเป็นวินาศ
มักจะมีความรักแบบซ่อนรักซ่อนเร้นซ่อนลับซ่อนเร้น

ไม่เปิดเผยถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่มักจะบันไลทุกที
ใช่ครับ จริงฮะ จริงไหม
คือถ้าพี่มีแฟนพี่เปิดเผยคำว่าเปิดเผยคือโอเคแหละเพื่อน
พื่อนอาจจะรู้กัน แต่ถ้าเปิดเผยให้คนรู้เยอะๆ อ่า
ที่ไม่ใช่เพื่อนฝูง บรรลัยทุกคน จบ แป๊บเดียว
เดี๋ยวมีเหตุ เดี๋ยวมีเหตุ ให้ต้องพัดพรากกันไป
เหมือนกับหมดเคาะหมดกรรมกันอะไรประมาณนั้น
แล้วที่สำคัญคือนี่แปลกนะน่าแปลกเพราะดาวดาวในดวงชะตาเนี่ย
ดาวปัตตนิเขาเป็นเกษตรแล้วเมื่อมาผูกดวงใหม่เนี่ยนะ
แล้วเป็นดาวอุตสาหะเนี่ย ดาวคู่เป็นอุตสาหะคือขยันหาเมีย
และมีความรู้สึกว่ามีคนสักคนหนึ่งที่ได้ตามร่วมชาติร่วมภพกับเรามา
แต่ที่ผ่านมาชาวๆจะถามตัวเองว่าแล้วมันอยู่ที่ไหนอะมันอยู่ที่ไหนอะ
ที่ใจดวงเดียวกับเราอะที่เราไม่ต้องอธิบายเยอะอะ เออ ใช่ ใช่อาจารย์

ทุกวันนี้เนี่ยเจอแล้วแต่ยังไม่แน่ใจ
เพราะว่าผมเป็นคนที่อยู่ด้วยยาก
แล้วก็จะเป็นคนที่คิดแบบแปลก

จริงเหรอ สมมุติแฟนผมจะไปเรียนขับรถผมก็บอกว่า
ห้ามเรียนกับคนขับสอนครูขับรถผู้ชาย

พี่ก็กลัวว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาจีบแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย

เปอร์เซ็นต์จาก นี่นี่ถามให้เขาแตกแยกกันหรือว่าไง
ไม่ก็ตัวเองไม่จะประสบความสำเร็จเรื่องความรัก ไม่ใช่ ชอบผู้หญิงแบบไหน

เดี๋ยวเดี๋ยวทายว่าชอบแล้วเสร็จสิ อ่างั้นว่ามา

ตามดวงนี้มีคู่แท้แน่นอน

ทางความคิดแม้วัยทางอายุจะน้อยกว่า

มีความเป็นคนขยันรับผิดชอบ
มีความคนรักความสะอาดรักความเป็นระเบียบมีคน
มีความเป็นตัวของตัวเองในสติปัญญา

เธอจะไป สุวรรณวาลี

เข้าใจยังถ้าเมื่อไหร่มีอารมณ์นี้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่

อะไรอะ อ๋อfeeling ไม่ใช่ มั น ฟิลฟิล

รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วต้องทะเลาะกัน

เหมือนกันครับพี่หนุ่มแหม่มแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าผม

แล้วเขาก็นอกใจหรือไปมีคนอื่น
สองเราไม่ได้นอกใจแต่แค่เราแค่ไปมีสัมพันธ์คนอื่น
โดยคิดว่าเดี๋ยวก็จบแต่รู้แล้วเลยจาก

แม่นน่ะ โอ้โห ต้องบอกไม่ได้แม่นอย่างเดียว
แม่นเอ้ย
แล้วถ้าสมมุติจะพูดถึงความรักบ้างดีกว่าช่วงต้นปีอย่างนี้
ความรัก คือถ้าจะถามอย่างนี้นะตอบได้ถ้ารู้พื้นชะตาเดิม
เพราะคนทุกคนใช่ว่า
ฝนที่ตกลงมาจะลองน้ำฝนได้เสมอแล้วเท่าเทียมกัน เข้าใจไหม อืม
ใช่ว่าทุกคนจะได้น้ำฝนดังปรารถนา
บุคคลผู้มีโอกาสในวรุณ

ที่จะทำให้ชื่นหัวใจในความรัก
ต้นปี ได้แก่ชาวราศีตุลกับราศีเมษ
ประมาณเดือนมกราจนถึงมีนาคมเนี่ยสังเกตว่าใครเข้ามาป่ะ

ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะ
จะเกิดขึ้นกับคนราศีกันและราศีมีน
จะเกิดเรื่องของความรักได้เจอคนรักได้สัมพันธ์ในความรัก
ที่จะต้องเรียนรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ที่จะอยู่ต่อไปได้หรือไม่ได้เนี่ย

ฟันธง
วิเคราะห์ว่าดวงชะตานี้มีลูกดีหรือว่าอยู่ ไม่มีลูก ไม่มีลูก

อันนี้ไม่ใช่เนี่ยโกหกแล้วจริงแล้วไม่ได้มีแฟนคนเดียว
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดคือวันนั้นเนี่ยอยู่ดี
วูบเหรอ มีเสียงตึ้ง แล้วภาพผมตัดไปเลยครับพี่หนุ่มแหม่ม
มันจะมีปัญหาตามมาคือโรคกระเพาะ

ทีมงานขอน้ำเปล่าล้วนๆเลยฮะ